คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคนที่เชื่อเขาก็เชื่อกันนะคะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะพ่อจมน้ำหายไปสิบสองวันเต็ม
เร่งระดมกันสี่หน่วยงานหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนสุดท้ายพึ่งร่างทรงที่เขาว่ากันว่าเห็นชัดเห็นแม่น
เจอจริงในที่สุดเจอร่างคุณพ่อจริงนะคะ
ให้คุณผู้ชมมาดูเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังลากศพของนายสมศักดิ์พันธุ์พืชนะคะ
ชาวบ้านบ้านวังม่วงที่อำเภอเมืองจังหวัดตากขึ้นมาจากน้ำ
คือนายสมศักดิ์เนี่ยจมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่ค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ขณะที่กำลังลอยห่วงยางไปเก็บบัวกลางแม่น้ำปิงค่ะ
ลูกสาวนางสาวจุลาลักษณ์นะคะก็บอกว่าตลอดระยะเวลาสิบสองวันที่พ่อจมน้ำหายไปเนี่ยนะ
ขอให้หน่วยกู้ภัยช่วยค้นหาร่างพ่อ ค้นหาไปเจอแค่ห่วงยางลอยติดกอย่าริมตลิ่งฝั่งตำบลหนองบัวเหนือค่ะ
ไม่เจอร่างของพ่อก็ไม่ละความพยายามนะคะ
ระดมทีมนักประดาน้ำเรือกู้ภัยรวมกันสี่หน่วยงานก็ยังไม่เจอ
จนกระทั่งวันเสาร์ค่ะเธอกับญาติพี่น้องเนี่ยไปหาร่างทรงคนหนึ่งที่จังหวัดพิจิตร
คือเพื่อนบ้านเขาบอกว่าร่างทรงคนนี้นะทำนายแม่นมาก
ร่างทรงคนนี้ใช้จิตสัมผัสบอกว่าศพพ่อเธออยู่เหนือวัด
ใกล้กับก่อย่าใหญ่กลางน้ำญาติกับกู้ภัยพอได้ข้อมูลมาปุ๊บ
รีบออกค้นหากันตั้งแต่เช้าก็ยังไม่เจอนะคะ
จังหวะที่ทีมกำลังถอนกำลังเพื่อจะกลับฝั่ง
เจอค่ะคุณผู้ชมไปเจอศพพ่อติดอยู่กับต่อไม้
ใต้น้ำปิงเหนือวัดวังม่วงสองร้อยเมตร
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรตรงตามที่ร่างทรงบอกเป๊ะ
ร่างทรงอยู่พิจิตรนะ พ่อจมน้ำที่ตาก
ระหว่างทางที่นำศพขึ้นมานะลูกสาวนางสาวจุลาลักษณ์เนี่ยนะ
ร้องไห้จุดทูบ ให้คุณผู้ชมดูจังหวะเหตุการณ์ตรงนั้นหน่อย
ถึงแม้ว่าจะเป็นร่างไร้วิญญาณนะแต่อย่างน้อยครอบครัว
ก็อยากที่จะได้ร่างนั้นกลับมาประกอบพิธี
ให้มันถูกต้องตามหลักศาสนาเพื่อที่จะได้ส่งพ่อเนี่ย